มาดูประเด็นทางการเมืองกันบ้าง
ซึ่งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคง

เพราะใกล้จะถึงช่วงของการเลือกตั้งแล้ว
ซึ่งเมื่อวานนี้ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานการประชุมฝ่ายความมั่นคงนะครับ
แล้วก็มีการไม่ได้เปิดเผยเองนะ

แต่ว่านายปณิธานวัฒนายากรที่ปรึกษาของพลเอกประวิทย์

ถึงการเตรียมพื้นที่และเตรียมความพร้อม
ในการป้องกันความปลอดภัยดูแลความสงบเรียบร้อย
ช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ
โดยหลังเริ่มมีกิจกรรมทางการเมืองมากขึ้น

มีการใช้สื่อสมัยใหม่เข้ามาช่วย
จึงต้องพิจารณานะครับว่ามีเรื่องใดบ้างที่จะกระทบต่อความมั่นคง

ก่อให้เกิดการยุโยงปลุกปั่น
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายทันทีครับ

ทหารเข้าสอบถามแล้วก็ยึดปฏิทินปีหกสอง
จากนางสาววาสนาเคนล่า
สมาชิกเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานี
เจ้าตัวนั้นประกาศผ่านเฟซบุ๊ก
แจกปฏิทินที่มีรูปของนายทักษิณ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

มีคนนำใส่ท้ายรถพลิกอัพมาแจกเป็นจำนวนมาก
ทยอยแจกไปให้คนที่อยากได้
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายนะครับ
ดูทางด้านของอนาคตใหม่กันบ้างนะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เมื่อวานไปกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวเลยนะคุณนะ
ลงพื้นที่กันย่านบางรักนะครับ
เพราะว่าบอกว่าเป็นพื้นที่บ้านเก่าของครอบครัว

ดังนั้นพื้นที่นี้จึงเหมาะสมที่สุด
ในการเป็นจุดเริ่มต้นของการขยับกรุงเทพ

เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ดีใจนะครับ

แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปย่านเยาวราชกันต่อนะครับ

โดยนายธนทรบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงว่า
อาจจะมีบางพักการเมืองที่เตรียมตัวไม่ทัน
ก็เลยจะเป็นการเป็นเหตุเป็นผล
ให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะครับ
ฟังเสียงสะท้อนจากนายธนาธรหน่อยฮะ ก็ยังไม่มีนะครับ กลัวอย่างเดียวว่าจะ
ใช้การประชุมพรรคการเมืองเป็นข้ออ้างในการเลื่อนการเลือกตั้ง นั่นเป็นสิ่งที่พวกเรากังวลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคำตอบจาก
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
หลังจากที่นายกถูกถามถึงกรณีที่ฝ่ายการเมือง

ที่จะอ้างเรื่องความไม่สงบระหว่างการลงพื้นที่ของพักการเมืองเนี่ย
ทำให้เกิดการเลื่อนการเลือกตั้งหรือเปล่า
โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะให้ตัวเองทำอย่างไร

ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองประชาชนก็จะเป็นคนตัดสิน
ทั้งนี้การกล่าวโจมตีกันไปมาระหว่างลงพื้นที่เป็นเรื่องไม่ควรทำ
และสื่อก็ไม่ควรเผยแพร่พร้อมย้ำจะเรียกนักการเมืองหาบรือ
เพื่อปลดล็อกให้ทำกิจกรรมก็ต่อเมื่อกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสประกาศใช้แล้วเท่านั้นนะครับ อย่าไปเครียดเครียดมากๆมันไม่ไหวทรมานนะแต่ก่อนผม
ก็นั่งหงุดหงิดเรื่องนี้เรื่องนั้นเลยใครคือผมเป็นทหารไง ผมเป็นทหารที่ ด่าผมมากๆผมก็ โมโหอะ ทหารมันด่ากันไม่ได้ แต่ผมต้องปรับตัวเพราะท่านบอกว่าเป็นนักการเมืองต้องทนต้องหน้าด้านกว่าเดิม
ไม่รู้มันทำได้เปล่ายังไม่รู้เลย
ไม่จำเป็นต้องต้องหน้าด้านหน้าทนนะผมว่าเอาความดีเข้ามาสู้ครับ
วันนี้อย่าเขียนว่าผมไปว่านักการเมืองนะผมเกี่ยวนะ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่พลาดหัวข่าวหรอก
ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
นายกก็ปรามไว้ก่อนนะฮะจากคำพูดของนายกรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องของเป็นนักการเมืองต้องทนต้องหน้าด้านหน้าโทษอะไรของท่านนะ
แต่ท่านบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปพาดหัวข่าวนะ

แล้วก็เรียกเสียงหัวเราะจากทางด้านของผู้ที่มาร่วมฟังนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เพราะว่ามีการเจอกับนักวิจัยนะครับ
ก่อนที่จะมีการจัดงานเกี่ยวกับงานวิจัยนะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติหรือว่าทศชนะฮะ

ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของพักเพื่อไทย
ได้แจ้งเปลี่ยนชื่อจากพักเดิมและขออนุญาตจัดการประชุมต่อกรกตแล้วนะครับ
โดยนายวรวัตรเอื้ออภิญญากูลอดีตสสจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย
คนนี้กำลังจะออกจากสมาชิกการเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
ไปร่วมงานในฐานะสมาชิกของภักดิ์ไทยรักษาชาติแล้วนะ
หลังวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้
ทยอยเปิดตัวคนอื่นเขาบอกว่าจะไปเปิดตัวกันพร้อมกันนะครับ
แล้วก็ร่วมตัดสินใจในการเข้าสังกัดพักใหม่คือไทยรักษาชาติ
ว่าไทยรักษาชาติจะมีรายชื่อของคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่เยอะเลย
แต่ว่าทางด้านของนายวรวัตรก็บอกว่าคนรุ่นใหม่มาก็ดีนะครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าคนรุ่นใหม่มาก็จะได้พัฒนาการเมืองแบบใหม่นะครับ
เช่นเดียวกับนายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชายของนายทักษิณชินวัฒน์
ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกยอมรับพร้อมจะลงสนามการเมืองแล้ว
ส่วนจะเปิดตัวช่วงไหนขอดูเวลาที่เหมาะสมอีกระยะหนึ่งครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ทั่วไปครับผมจริงผมพอมาตั้งแต่รู้ว่าเกิดเป็นลูกทักษิณแล้วครับ
ผมพร้อมพร้อมตั้งตั้งแต่แรกแล้วครับตอนนี้ก็คือขอดูจังหวะก่อนครับ
ด้านของพักเพื่อธรรมนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาขาของพักเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ได้ประชุมใหญ่เพื่อตั้งคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง
โดยนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักบอกว่ายิ่งถูกจับตามองก็ยิ่งทำให้ต้องระมัดระวังในการดำเนินกิจกรรมมากขึ้นนะครับ
บอกตามตรงว่าปล่อยวางแล้ว ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ทางพรรคก็พร้อมรับทุกสถานการณ์นะครับ